รายงานชุดความจริงที่แม่เมาะถ่านหินสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนมาถึงตอนที่ สี่ แล้วนะคะ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูระบบจัดการน้ำทิ้งจากโรงไฟฟ้า
ซึ่งใช้ระบบบำบัดแบบชีวภาพ
รวมทั้งวิถีชีวิตของชุมชนที่ต้องพึ่งพิงแหล่งน้ำนี้นะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณไกรพรหมิค่ะ
ลำห้วยแม่เมาะและแม่จางที่ไหลมารวมกันเป็นที่มาของชื่อบ้านสบเมาะ
และที่นี่ก็เป็นจุดสิ้นสุดของห้วยแม่เมาะฐานน้ำที่รับน้ำทิ้งจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะ
ย้อนขึ้นไปตามห้วยแม่เมาะไม่ไกลนักเป็นสวนของชนิการดาประดิษฐ์พุ่ม
ที่นำน้ำจากลำห้วยไปใช้ประโยชน์
อันนี้เขาเรียกว่าถั่วดาวอินคา อันนี้ถั่วดาวอินคา
ครับมันเข้ามาไทยนานยังอะครับ
เข้ามาในประเทศไทยประมาณ สาม ปีหรือ สี่ ปีมานี่
เก็บต้องเก็บให้แห้งแบบนี้ค่ะ
บางทีมันจะมีสี่กีบ บางทีมันจะมีหกกีบ
ถ้าหกกีบมันจะได้ผลผลิตเยอะ ถ้าสี่กีบมันจะได้ผลผลิตน้อย
ถั่วดาวอินคาใช้เวลาปลูกเพียง แปด เดือน ก็เริ่มเก็บผลผลิตได้
ถั่วชนิดนี้ให้ผลผลิตตลอดทั้งปี และมีอายุยาวนานถึง สามสิบ ปี
ซึ่งจะมีบริษัทมารับซื้อถึงสวนเพื่อส่งออกไปจีน
โดยรับซื้อกิโลกรัมละ สามสิบ บาท
เพราะปีแรกน้ำจะให้ถี่หน่อยนึง
พอปีสองมาน้ำก็ค่อยห่าง
พอปีสามก็เจ็ดวันให้ครั้งหนึ่งเจ็ดวันให้ครั้งหนึ่ง
บางทีเดือนละครั้งให้ ให้แบบน้ำหยด
น้ำที่เราเอามาใช้ก็ของกฟผ.ที่เขาปล่อยลงมาจากคลอง
ที่เขาบำบัดแล้วเขาปล่อยลงมา
ใช้น้ำตัวนั้นนะคะรดต้นไม้
เพราะต้นไม้นี่อยู่ได้ถ้าใช้น้ำตอนนี้ลด
เพราะว่าพืชนี่มันจะมีภูมิต้านทานของมันเองค่ะ
แต่กว่าที่น้ำทิ้งจากโรงไฟฟ้าจะมาถึงจุดนี้

และใช้มาตรฐานกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ซึ่งเป็นมาตรฐานที่เข้มงวดที่สุดในการควบคุมคุณภาพ
เนื่องจากว่าโรงไฟฟ้าแม่เมาะเราเนี่ยมีปริมาณน้ำทิ้งที่ค่อนข้างมาก
ดังนั้นระบบบำบัดที่เราพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ระบบบำบัดทางเคมี
เราก็พยายามใช้ระบบบำบัดแบบธรรมชาติ
ซึ่งตรงส่วนนี้โรงไฟฟ้าแม่เมาะของเราเนี่ยมีมีข้อดีคือมีพื้นที่มีพื้นที่เยอะ
สามารถที่จะทำบ่อรองรับได้ค่อนข้างมาก
ก็จะเป็นผลดีก็คือไม่มีการใช้เคมีเลย
ก็คือจะใช้เป็นตัวพืชมาเป็นตัวดูดซับสารปนเปื้อนในในน้ำเท่านั้นเอง
น้ำที่ปล่อยจากโรงไฟฟ้าจะถูกระบายไปพักไว้ที่บ่อตกตะกอนเพื่อลดอุณหภูมิ
และปล่อยให้สารที่ปนเปื้อนในน้ำตกตะกอน
จากนั้นจะส่งต่อไปยังบ่อบำบัดชีวภาพ

จะใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ วัน
และก่อนจะปล่อยสู่แหล่งน้ำสาธารณะ
จะมีการเก็บตัวอย่างน้ำมาวิเคราะห์

สิ อ๋ออ่านอ่านที่ตรงนี้ อ่า

เป็น เจ็ดจุดสองห้า ค่ะ

ถือว่าคุณภาพ ดี น้ำออกซิเจน ในในน้ำ ค่อนข้างดีค่ะ

ที่ผ่านการบำบัดไปแล้ว

ตัวนั้นนี่จะมีการตรวจวัดผ่านเกณฑ์

ซึ่งสามารถใช้ในการเกษตรได้

ในพื้นที่รอบๆโรงไฟฟ้ามีนก
กว่า หนึ่งร้อย ชนิดเข้ามาหากิน

อันนี้น่าจะเป็นอะไรครับ

อีโก้งนี่ลักษณะ เป็นยังไงลักษณะ

นกอีโก้ง นกอีโก้งเนาะ จะ
แต่ตัวประมาณประมาณไก่อะครับ
ครับ ไก่แล้วก็จะมีปากสีแดง
แล้วก็ตัวสีฟ้าเหลือบน้ำเงินนะครับ
หลังจะเป็นเทาๆนิดนึงขาแดงครับ
นกเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไวเซนซิทีฟต่อสิ่งแวดล้อม
เพราะฉะนั้นถ้าอันไหนสิ่งแวดล้อมไม่ดีเนี่ย

แล้วก็ มี บรรยากาศที่ เป็น นั่นแต่เขาอะ
ก็คือจะปลอดภัยต่อชีวิตของเขาเองครับ

ก็คือสิ่งมีชีวิตจะไม่มีเนาะ
ถ้าฉะนั้นถ้าถ้าตรงนี้มีสิ่งมีชีวิตจะ
นกก็จะมาเป็นโซ่อาหารของนกอีกทีหนึ่ง

มีปลา มีกบ มีเขียด มีปูอะไรประมาณนี้ครับ
ส่วนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคของประชาชนในพื้นที่
กฟผแม่เมาะได้ส่งน้ำดิบจากอ่างเก็บน้ำแม่จาง

ขณะเดียวกันอยู่ระหว่างขุดลอกอ่างเก็บน้ำแม่เมาะ
จุดรับน้ำทิ้งจากโรงไฟฟ้าจุดสุดท้าย
ก่อนระบายสู่ทางน้ำสาธารณะ
โดยขุดลอกตะกอนเดิมและปรับภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ไกรพรหมิ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน